คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตลงใต้ครับแล้วก็ไปรณรงค์ต่อต้านกัญชา
แต่ว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหคุณชูวิทย์โดนเข้าไปเยอะเหมือนกัน
ไปที่ตลาดสบาย้อยคุณผู้ชมครับกองเชียร์ก็มีแต่กองแช่งก็มี
ต้องบอกแบบนี้นะครับกองเชียร์ก็มารอกองแช่งก็มาไล่นะครับ
แต่คุณชุวิตบอกไม่สนใจนะครับก็ลนลงต่อลองฟังช่วงนี้ดูหน่อยฮะ
เออคุณชูวิทย์ก็เนียนไปได้นะ นี่แหละครับจากตลาดสะบ้าย้อยคุณชูวิทย์ยังไปต่อที่ตลาดนาทวีครับ
ชาวบ้านนะครับเอาป้ายกระดาษมาคล้องคอแล้วเขียน
ข้อความนะครับบอกกันทิปไตยเราขอสนับสนุน
กัญชาเสรีอย่าดูถูกชาวบ้าน

พออย่าคิดว่าเรากินย่าเสมอก็ทันทีที่คุณชูวิทย์เห็นก็เดินเข้าไปยืนข้าง
ผู้ชายคนนั้นนะครับแล้วก็ชูมือขึ้นแล้วก็นะครับ
เดินต่อไปก็ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งอะไรกันนี่นี่จังหวะนี้ฉิวเฉียด
เฉียดนะครับระหว่างการเดินอยู่กลางตลาดมีช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่งเกิดอะไรขึ้นอะคุณชูวิทย์เดินผ่านร้านขายของเบตเตอร์เล็ตหันไปครับ
เห็นซอง แม่ช่างจะเห็น เป็นยาฆ่าหนูดอม เออไม่ต้องบอกใช่ไหม ซองอะไร อืม
ไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าคุณชูวิทย์จะพูดอะไรต่อ
แล้วจะฝากถึงใครคงไม่ต้องบอกครับ